ขึ้นอีกแล้วคือเราก็เพิ่งเล่าข่าวครูเจี๊ยบที่โดนลูกหลงไป จาก เหตุคู่อริมายิงกันแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ ใช่ ฮะ
ดึกเลยตีหนึ่งตีสองเนี่ยเกิดเหตุอีกแล้ววัยรุ่นมาสองกลุ่มฝั่งหนึ่งเนี่ยมาจากซอยรามคำแหงอีกฝั่งหนึ่งซอยพัฒนาการ
แล้วมาก่อเหตุค่ะยกพวกตะลุมบอลทีเนี้ยมีคนเสียชีวิตอายุสิบห้าเองนะคะ
จังหวะนี้ค่ะคือตำรวจกั้นโพลิสไลน์ไว้ร่างลูกชายวัยสิบห้า ครับ
ปีคุมผ้าขาวอยู่ตรงกลางถนนพ่อกับแม่มาถึงนี่โอ้โหใจจะขาดคุณผู้ชม
ที่ให้ดูภาพเหล่านี้นะเพราะเวลาน้องๆตีกันทะเลาะกันเนี่ยยิงใส่กันแล้วมีคนตายเนี่ยมันคือความสูญเสียทั้งสิ้น
อ่านข่าวแบบนี้บ่อยเหลือเกินคุณบุ๊ค
กรณีครูเจี๊ยบก็สูญเสียผู้บริสุทธิ์ไปเหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วดูสิห่างจากเหตุการณ์ครูเจี๊ยบยังไม่ทันถึงสามวัน

นี่ตอนประมาณสักตีสองที่ผ่านมานะคะ
สนประเวศเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันมีคนตายเนี่ยหนึ่งศพอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการห้าสิบสาม
คู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพชนบุรีค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนะคะที่เลนซ้ายสุดเนี่ยเจอศพเราเรียกศพของนายเอนามสมมุตินะคะ
อายุสิบห้าปีสภาพนี้ก็คือสวมเสื้อเชิดแขนสั้นสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำ
โดนยิงเข้าที่คิ้วซ้ายเลือดเนี่ยไหลเปื้อนเสื้อผ้าไปหมดเลย
แล้วก็เจอรถมอเตอร์ไซค์ของนายเอเนี่ยแหละค่ะ
ทะเบียนสามกไก่บใบไม้แปดสามห้าสี่จอดอยู่กลางถนน
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนหกปลอกตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเอาไว้นะคะ
คุยกับเพื่อนของนายเอเพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่า
จริงผมกับเอเนี่ยนะอยู่แถวพัฒนาการแล้วก็มีปัญหากัน
ทะเลาะกันกับกลุ่มวัยรุ่นที่ซอยรามคำแหงหกสิบ

สองกลุ่มฮะเขาเรียกกลุ่มพัฒนาการกับกลุ่มรามคำแหง
ล่าสุดก็มีเรื่องกันแล้วกลุ่มฝั่งนั้นเนี่ยกลุ่มฝั่งนั้นก็ได้รับบาดเจ็บ
รุ่นพี่ผมอยู่ซอยพัฒนาการห้าสิบสามโดนปลาระเบิดสี่วันติดเลย
แล้วเมื่อคืนนี้ตีสองเป็นคืนที่ห้า
ที่กลุ่มอริมาปลาระเบิดอีกแล้วก็มารวมตัวกันอยู่หน้าปากซอยเนี่ย
พัฒนาการห้าสามทีนี้รุ่นพี่ผมก็เลยโทรเรียกพวกผมนั่นแหละมา
พวกผมก็มากันสิบคนขี่มอเตอร์ไซค์มาห้าคันตามมาสมทบ
บ้านลูกพี่ผมบ้านรุ่นพี่ผมเอาโดนแบบนี้
ทีนี้ก็ยกพวกตะลุมบอลกันเลยฝ่ายผมมีแค่มีดดาบไง
แต่ฝ่ายนั้นเขามีระเบิดด้วยโอ้โหแล้วเขายิงปืนมา
ใส่เกือบสิบนัดอะเพื่อนผมก็เลยโดนนี่แหละเพื่อนผมเสียชีวิตอะ
เกิดจากการล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาและยังท้ากันต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้นักข่าวก็เลยต้องตามความคืบหน้าเมื่อเช้านะคุณผู้ชม
ไปที่สอนอประเวทหน่อยเพราะว่าอยากรู้ความคืบหน้าทางคดี
จับตัวได้หรือยังคนที่ก่อเหตุยิงในเอจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้บอกว่าพอจะรู้ตัวแล้วนะกลุ่มที่ก่อเหตุ
อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางหลบหนีแล้วเดี๋ยวจะต้องตามตัวแก๊งนั้นน่ะ
มาดำเนินคดีด้วยทีนี้ไอ้ปมสาเหตุเนี่ยทั้งสองกลุ่มเนี้ย
กลุ่มรามคำแหงกับกลุ่มพัฒนาการ
มีปัญหาท้าทายกันมาเป็นปีแล้วอันนี้คือข้อมูลจากตำรวจนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็เลยไปที่ตรงหน้าซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม
จุดที่เกิดเหตุเลย ยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะ
ใช่เพราะว่าเกิดเหตุเมื่อคืนตอนตีสองไงทีนี้นักข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อน
ของในเอที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาบอกแบบนี้ไอ้ตอนผมเกิดเหตุ
ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะแต่ผมมารู้ว่าเอกับกลุ่มเพื่อน
เขาเนี่ยมีเรื่องกันแล้วเอก็ออกมาจากบ้าน
มารวมอยู่ในกลุ่มนี้ที่กำลังมีเรื่องกันด้วยแล้วก็โดนยิง
คือโทรตามตามกันนะคุณ พอโทรตามกันก็ออกมากลางดึกกันแบบนี้ ใช่
รุ่นพี่เดือดร้อนไงพอรุ่นพี่เดือดร้อนโทรตามรุ่นน้อง
น้องก็รักรุ่นพี่มากตามมาช่วยเหลือจะดึกดื่นเที่ยงคืนขนาดไหน
ก็ไม่ได้รู้แหละแต่ว่ารุ่นพี่เดือดร้อนอะส่วนนิสัยของเอเนี่ย
อันนี้เพื่อนบอกนะเพื่อนบอกว่าเอเขาไม่ใช่คนเกเรนะพี่
เรียนหนังสืออยู่ด้วยกันกับผมนี่แหละก็เที่ยวเฮฮากันปกติเลย
เขากำลังวนรถออกมาครับเหมือนมีพวกมาปาระเบิดครับแล้วทีนี้เขาก็วิ่งออกมาดูแล้วเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเขาใช้ใช้อาวุธปืนนะครับยิงเข้าที่ ตรงตรงเนี้ยคิ้วอะครับ แล้วเขาก็ ทำนั่งลงไปใช่ไหมครับแล้วเขาเพื่อนผมก็นอนลงไปเลยแล้ว พวกนั้นก็วิ่งออกมาครับแล้วก็มา ซ้ำต่อครับ
เขายังเรียนอยู่ครับ เป็นไงบ้างตอนเรียนหนังสือเขาเกเรไหมตอนนี้ยังเรียนอยู่ไหม ตอนนี้ยังเรียนอยู่ครับเขาก็ไม่ค่อยเกเรครับเขาก็ เรียนกับผมตามปกติเป็นเพื่อนนะครับพากันไป เฮฮาครับ โอ้โห เพราะฉะนั้นตอนนี้ ตำรวจรู้ตัวแก๊งที่ก่อเหตุแล้วอะก็เดี๋ยวตามตัวด้วย ทีนี้ข่าวนี้ ครับ
ที่เล่าให้ฟังเนี่ยพ่อแม่ที่มี

ก็ได้นะคะว่าลูกคุณนอนอยู่หรือเปล่าหรือว่า
ดึกดื่นเที่ยงคืนออกมาก่อเหตุแบบนี้